คุณผู้ชมค่ะอีกหนึ่งหนุ่มตอนนี้ก็กลับมาลุยงานในวงการบันเทิงอย่างเต็มที่แล้ว
สำหรับนักร้องนักแสดงหนุ่มมากความสามารถหนุ่มชินชินวุฒินั่นเองนะคะ
หลังจากที่ได้ไปปฏิบัติหน้าที่ชายไทยรับใช้ชาติอยู่ในกรมทหารสองปี
งานนี้ก็เลยไม่วายถูกจับตามองเรื่องของหัวใจเรื่องของความรักนั่นเอง
เพราะว่าหวานใจสาวลิลลี่พันธิราเนี่ยก็อยู่เคียงข้างมาตลอดเวลาเลยนะคะ
เรียนจบแล้วคว้าใบปริญญามาครองเรียบร้อยแล้ว
ทั้งคู่ก็คบหาดูใจกันมานานแล้วสี่ปีด้วยนะ
งานนี้พี่แจ๊กกะรีนก็เลยไม่ปล่อยให้แฟนบันเทิงไทยรัฐสงสัยอยู่นาน
รีบคว้าทั้งคู่มาเคลียร์ไปเลยว่าตกลงมีแพลนแต่งหรือยัง

ขอโทษนะครับคือถามตรงมากเลยครับ

ยังยังอีกนานพี่แจ๊คลี่ยังแบบ

ต้องรอสิต้องรอ เออต้องรอเห็นมั้ย
ตอนนี้ก็ทำธุรกิจด้วยการเครื่องสำอาง งานได้เต็มที่แล้วตอนนี้

ก็จริงแล้วตั้งแต่ปลดมาก็ทุกวันครับ
เราก็เราก็ เราเหมือนเราเราพลังงานเรามันล้นมากอะพี่แจ๊คคือเราแบบ
เราอยากที่จะกลับมาเราอยากที่จะลุยเต็มที่
เพราะว่าแบบมันคือสิ่งที่เรารัก
อืมยังวัยรุ่นอยู่
ยังอยากใช้ชีวิตแบบแซ่บอยู่อะไรอย่างนี้